รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจกันเลยทีเดียว

นะคะแล้วก็มีโตโน่นิชา
ล่าสุดเอาคู่พ่อเดือมาเลย
กับแฟนตัวจริงคุณก๊อตจิรายุแล้วก็คุณโบ

แล้วก็มาเปิดใจถึงความรักหวานนะคะ

บอกว่าคุณโบพักหลังลงรูปคู่ถี่ยิบ
อยากจะแสดงความเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออก็เมาส์ก็แรงเนาะเขาก็คบกันมาตั้งนานแล้วคุณโบจะว่ายังไงกับเรื่องนี้ไปฟังค่ะ
เขาฮอตมากขึ้นสาวรุมตอมเต็ม

เราจะต้องแบบเหมือนแสดงความเป็นเจ้าของ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเปล่า คืออยู่ด้วยกันมานานแล้วคือถ้าจะเพิ่งมาแสดง
เจ้าของตอนนี้ก็ก็ไม่ใช่ค่ะ รักเปล่า?
เรื่องเหล่านั้นแล้วมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้น
คนที่ดีก็ยืนอยู่ตรงนี้ ตายไปเลยจ้า นะคะดิฉันโสดดิฉันตัวแข็ง
โดนฟรีสไว้เลยนะคะ รักแล้วก็รักสิ สายตานะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะกับข่าวลือที่บอกว่าอยู่ก่อนแต่ง
ซึ่งก่อนในนี้นางก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่านางก็ชิวอยู่แล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าแบบชีวิตยุคปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะนะคะ
การเรียนรู้กันก่อนมันก็น่าจะดีนะคะ ที่สำคัญเขาบอกด้วยเขาไม่อยากจะมีลูกนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังเลยดีกว่าจากปากทั้งคู่นะคะ
รักไหม โอ๊ยเบื่อ รักสิ
ผมแพลนกันไปเที่ยวครับ ใช่
การเที่ยวคือสุขสมอารมณ์หมาย สุขสมอารมณ์หมาย
คือณวันนี้ผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราแฮปปี้ที่เราอยู่ตรงนี้
แต่ในวันข้างหน้าผมก็ไม่รู้อารมณ์ผมว่ามันจะแปรเปลี่ยน
ความคิดผมมันจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบไหน
คือเราอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตนะตอนนี้ให้มีความสุข
อนาคตจะเป็นยังไงค่อยว่ากันผู้ใหญ่แบบ

คุยกันแล้วค่ะคุยกันแล้วคือทั้งทางแม่โบเหมือนกัน
แม่โบก็ปล่อยแล้วแต่คือเมื่อก่อนเคยมีถาม
แต่ตอนนี้คือเขาค่อนข้างมั่นใจในการตัดสินใจของเรา
คือเขาคิดว่าถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุข

ผมชอบเด็กครับแต่ผมไม่อยากมีลูก
สาเหตุที่ผมไม่อยากมีลูกมันมีเหตุผล
คือผมยังรู้สึกว่าถ้าผมยังสอนตัวเองไม่ได้
ผมก็ไม่อยากผลิตใครออกมา

ตัวเองเป็นคนที่ดีพร้อมและสามารถถ่ายทอด
เรื่องราวดีไปสู่ชีวิตคนคนหนึ่งได้
ผมถึงจะตัดสินใจที่จะมีลูก

ไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ

ยังรอบริจาคอยู่ตรงนี้แซวเล่น ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อ๋อ แต่คุณก๊อต เขาแบบสไตล์ ติดๆนะเพราะว่าดิฉัน เคยติดตามอยู่เขา ชอบวาดรูปทำงาน ศิลปะที่ บางคนเนี่ยชอบวิพากษ์วิจารณ์รูปเขาด้วยนะ
บอกว่าดูไม่ออกใช้ใจดูสิคุณศิลปะ
ต้องถอยออกมาสักเก้าสองเก้านะ ฉันไม่ดูแล้วค่ะเขามีแฟนแล้วค่ะ